คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่เรื่องราวคดีความของคนในแวดวงบันเทิงกันบ้างดีกว่า
วันนี้เนี่ยมีมาให้ติดตามกันถึงสองคดีความเลยนะคะ
คดีแรกก็คือคดีของคุณเสกโลโซ

หลังจากที่คุณเสกเนี่ยทำร้ายร่างกายอดีตลูกน้องของภรรยาเธอนั่นเอง
ส่วนอีกหนึ่งกรณีก็คือกรณีของสาวจักรจันทร์อคัมซิรินะคะ
ที่ถูกหลอกเรื่องของเงินขายข้าวชาวนานั่นเองนะคะ
ซึ่งก็มีเจ้าทุกข์กว่า ยี่สิบ รายค่ะ
เตรียมที่จะเข้าแจ้งความในวันเสาร์นี้ด้วยค่ะ
นางเอกสาวจักรจันทร์อคัมซิริเปิดเผยความรู้สึกเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
หลังถูกมิจฉาชีพแอบอ้างว่าเป็นลูกชาวนา
ขอความช่วยเหลือจนมีแฟนคลับ รวมไปถึงผู้ใจดี

แต่กลับถูกคนร้ายเชิดเงินหนีไป
โดยเธอยอมรับว่ารู้สึกเสียใจที่ได้กลายเป็นเครื่องมือของกลุ่มมิจฉาชีพ
และขอให้เหตุการณ์นี้เป็นข้อคิดเตือนใจคนไทยทุกคน ควรช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และอยากเห็นคนไทยเดินตามรอยในหลวงรัชกาลที่ เก้า และไม่ควรใช้ช่องทางแบบนี้หลอกลวงผู้อื่น ส่วนความคืบหน้าของคดี ล่าสุดมีการรวบรวมเจ้าทุกข์ได้กว่า ยี่สิบ คน
และเตรียมเข้าแจ้งความดำเนินคดีในวันเสาร์นี้
โดยนางเอกสาวยังได้โพสต์ภาพใบหน้าคนร้าย

เพื่อให้สังคมออนไลน์ช่วยกันส่งเบาะแสให้กับเจ้าหน้าที่ด้วยค่ะ